ท่านผู้ชมครับการเก็บเงินเนี่ยต้องเตือนกันอีกแล้วนะฮะ

ฝังดินเนี่ยโอ้โหเปื่อยยุ่ยก็เยอะ
บอกว่าหยอดแบงค์เนี่ยใส่กระปุกออมสินเป็นลักษณะถังไม้อัด

กะว่าเอาตอนท้องอ่อนเลยนะเดี๋ยวหยอดไปเรื่อย
ลูกโตมาลูกบวชเนี่ยจะได้มีเงินเยอะ
หยอดกระปุกจริงเป็นเรื่องที่ดีนะฝึกนิสัย การออมนะ ใช่

นี่ปลวกกินฮะ คือหยอดตั้งแต่ท้องอ่อนๆนะสักปลายปีที่แล้วนะครับ

เชื่อไหม
เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
บอกว่าหยอดเอาไว้เนี่ยตั้งแต่กลางปีหกสี่
จนวันนี้ ลูกชายคนโตเนี่ยขวบกว่าไปเดินชนถังออมสิน

ก็เลยไปขยกขยับดูเอ้าปลวกกินเงินที่หยอดไว้ในถังเนี่ยเป็นแสน
เธอบอกเธอจำได้ว่าเป็นแสน เพราะตอนที่ย้ายเงินจากออมสินอันเก่ามาใส่ถังออมสินที่เป็นถังไม้อัดเนี่ย
นั่นก็สองหมื่นกว่าแล้ว ค่ะ
แฟนเธอเนี่ยสามีเนี่ยพ่อของลูกเนี่ยมาหยอดใหม่อีกสองหมื่นกว่า
แล้วหยอดมาเรื่อยอีกต้องเป็นแสน
พอเห็นมาขยกขยับเอาปลวกกินมาเอาแบงค์ข้างในดูเหลืออยู่สี่พัน
จากเป็นแสนเหลืออยู่สี่พันเนี่ยครับเป็นอย่างนี้หมดเลยอะ

เดี๋ยวยังไงคุณศิรานัทนะฮะที่เป็นเจ้าของกระปุกเจ้าของโพสต์อยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ย
คือลองไปหาธนาคารออมสิน ไม่ใช่กระปุกไม่ใช่ธนาคารขออภัย
ลองไปหาบงหาแบงค์ธนาคงธนาคารที่ใกล้บ้านอะ
เพราะแบงค์ชาติเหมือนกับเขาจะให้แลกแบงค์ได้
ใช่เขาก็จะดูสภาพแบงค์ว่าแบบไหนแลกได้ยังไงบ้าง
สงสัยต้องเอาไปให้เขาดูว่าอันไหนที่ยังพอแลกคืนได้บ้าง
ใช่ค่ะทีนี้เวลาหยอดกระปุกก็ต้องเลือกกระปุกที่ไม่ได้เป็นไม้อัด
ใช่ แบบไม่ให้ปลวกมันกินอะเนอะให้มันแบบเก็บได้อะ
แต่บางคนใส่ถุงพลาสติกเก็บนานมันก็เปื่อยยุ่ยอะไร

การรักษาสภาพของแบงค์มันก็แหมยากอยู่พอสมควรนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา